พฤษภาคมนะคะแน่นอนว่าหวานใจอย่างพี่ก้อยรัชวิน
ก็ไม่พลาดที่จะทำเซอร์ไพรส์ด้วยขนมเค้กดอกทานตะวันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
รวมถึงอาหารเมนูเด็ดฝีมือของสาวก้อยเอง
และลูกโป่งสีหวานที่มีข้อความความหมายดีไปมอบให้หลังจบรายการตลาดใจ
ที่พี่ตูนเนี่ยปลูกปั้นกันมานานกว่าสองเดือน
เพื่อนำเงินไปสมทบทุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่อสู้กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
และเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าบังเอิญหรือตั้งใจหรือว่ามันพอดิบพอดี
เพราะว่าในวันคล้ายวันเกิดอายุครบสี่สิบเอ็ดปีของพี่ตูน
ยอดบริจาคก็ปิดด้วยตัวเลขสี่สิบเอ็ดล้านบาทเหมือนกัน
โดยสาวก้อยได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอช่วงเวลาดีนี้เอาไว้นะคะ
แคปชั่นว่ามันเป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์มากในสถานการณ์เช่นนี้
ทำให้เห็นว่าทุกครั้งไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตใดคนไทยก็ไม่เคยทิ้งกันจริง
แล้วตัวเลขก็บังเอิญดันเท่ากับอายุของพี่ตูนในวันเกิดปีนี้พอดี
นี่คงเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในปีที่สี่สิบเอ็ดของผู้ชายคนนี้
แล้วคุณผู้ชมดูนะว่า วันเกิดของพี่ตูนเนี่ยอายุครบสี่สิบเอ็ดปีใช่ไหมคะ
แล้วดูนะคะเลขทักษะพยากรของหมอไก่พอพาที่นี้ก็มีเลขสี่กับเลข
อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมเอง
แต่ย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมว่าอย่าทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะ
เพราะเรื่องดวงอะไรแบบนี้เนี่ยเอาพอกรุบกริบก็พอ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ